ดูเรื่องนี้ กันหน่อยค่ะ เรื่องที่ชาวสวนยางเนี่ยถูกคนร้ายจ่อยิง แล้วก็เสียชีวิตใต้ถุนบ้านที่จังหวัดตรังเนี่ยนะคะครับครับ
คือมันมีเรื่องขนลุกเพราะว่ามีคนเนี่ยไปเห็นตอนแรกนะสามวันก่อนนะไปเห็นเนี่ยนะ
ปรากฏว่าไปบอกพี่ชายของผู้ตายนี่แหละพี่ชายยังบอกเลยว่าเอ้ยน้องคงเมาอะ
คงไม่เป็นอะไรหรอกแต่ตอนนั้นที่ไปเห็นจริงคือเสียชีวิตแล้วนะคะ

แล้วคุณผู้ชมสภาพเนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่มาเจอก็คือ
สภาพนี่คือขึ้นอืดแบบนี้แล้วค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดตรัง
ช่วงประมาณเที่ยงคืนครึ่งของวันที่ยี่สิบสองธันวาคม
ตำรวจสพบ้านหนองเอื้องเนี่ยนะคะได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนไปพบศพ เป็นผู้ชาย
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ใต้ถุนบ้าน
บ้านที่เกิดเหตุนะคะก็เป็นบ้านไม้แล้วเขายกพื้นอยู่ห่างจากถนนใหญ่
เข้าไปลึกเหมือนกันนะประมาณยี่สิบกว่ากิโล
ถุนบ้านเนี่ยไปเจอศพของในลาบหนูแจ้มอายุสี่สิบห้าปีก็เป็นคนพัทลุง
ทีนี้คุณผู้ชมคะสภาพศพบาดแผลเนี่ยโดนยิงกระสุนเนี่ยเจาะเข้าที่ลำตัวนี่ เจ็ดแปดนัดเลยนะ
แล้วคิดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
คือตอนที่ไปเจอเนี่ยศพขึ้นอืดแล้วส่งกลิ่นเหม็นแล้ว
พลเมืองดีก็ต้องช่วยกันนะคะหามศพออกมามันทุลักทุเลมากอะค่ะ
เพราะว่าต้องเดินเท้าออกมามันเป็นเส้นทางที่ขึ้นภูเขาสูง
จากข้อมูลต่างเนี่ยก็ทำให้เราทราบไล่เรียงเป็นไทม์ไลน์เลยนะคะคุณผู้ชม
ทราบว่าวันที่สิบเก้าธันวาคมตัวในลาบคนตายเนี่ยนะได้เก็บผักให้กับชาวบ้าน
แล้วก็มีการนัดกันนัดกับเพื่อนบ้านนี่แหละบอกว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้น
คือยี่สิบธันวาคมเดี๋ยวไปทำแกงแพะกินด้วยกันนะก็นัดหมายกันซะดิบดี
ทีนี้ช่วงเย็นของวันนั้นเนี่ย นายอนุชิตแก้วเกิดอายุสามสิบสี่ปีรวมถึงเพื่อนเนี่ย
เขาออกไปหากบภูเขา เวลาไปหากบภูเขาต้องไปหาตอนกลางคืนค่ะ
ก็เลยไปนั่งรอที่ขนำอยู่ใกล้กับบ้านของนายเคลื่อนหนูแจ้ม
เคลื่อนเนี่ยเขาเป็นพี่ของในลาบผู้ตายนะคะ แล้วก็เห็นว่าทั้งคู่เนี่ย
นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ยังไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่าตอนที่เห็นก็คิดว่า
เออก็กินเหล้าเป็นประจำอยู่แล้วอะ จนประมาณทุ่มหนึ่ง
นายอนุชิตแล้วก็เพื่อนเนี่ยก็ไปหากบภูเขา ก็ต้องเดินจากลำห้วย
บริเวณบ้านพี่ชายผู้ตายเนี่ยนะลงไปเพื่อไปหากบภูเขา
ทุ่มปั๊บ เดินไปถึงบ้านผู้ตายพอส่องไฟดูตรงนี้ค่ะ
เห็นว่าเอ๊ะทำไม ในลาบเนี่ยนอนตะแคงอยู่ที่พื้นดินใต้ถุนบ้าน
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ด้วยก็ตะโกนเรียกลาบลาบ
แต่ตอนนั้นเนี่ยในลาบไม่ได้ตอบนะ ตอนที่เพื่อนเดินเข้าไปดูก็เห็นว่า
ลักษณะในลาบเนี่ย เหมือนมีเกร็ดเลือดติดอยู่ที่ตัว ก็เลยแปลกใจ
ตัดสินใจค่ะเดินไปบ้านของพี่ในลาบอยู่ห่างกันสักห้าร้อยเมตร
ไปบอกพี่ในลาบบอกว่ามาดูหน่อยซิเนี่ยน้องเป็นอะไรก็ไม่รู้
นอนอยู่ใต้ถุนบ้านพี่ของนายลาบบอกว่าอ๋อคงเมาอะ
เดี๋ยวไปดูเองแล้วหลังจากนั้นเพื่อนก็ไม่คิดอะไรไงคะ
เดี๋ยวฟังคนที่พบศพในลาบวันแรกแต่เขายังไม่รู้ว่าเป็นศพหน่อยค่ะ
นาลาเป็นนอนอยู่เลยนอนอยู่ใต้ใต้ใต้ปืนปืนบ้านบนดินนั่นนอนอยู่ กับปากกาไปติ้งเหยียกเหยียกที่อากาศเหยียกก็แกไม่มีสัญญาณเลยไม่ตอบกลับเลยแบบนั้นเลย ก็เราโยนแล้วมันลาแล้วมาบอกพี่ใจแกนี่เลยว่า นาลาไม่รู้เป็นหรือมั่งเอ็น
แกนอนอยู่ที่ใต้ตุ้นเหยียกกับไม้ก้าน
กะลุงหมอนลงแกว่า เมานี่จังวะไม่ปลื้อด้วยตายแล้วก็ปล่อยตายเรื่องว่า
แล้วแกไปเลยเองไงวะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมตอนแรกอะ
ลาบเขานัดกับเพื่อนบ้านไว้ว่าจะทำแกงแพ้กินวันที่ยี่สิบธันวาคม
ปรากฏว่าก็ไม่มาไงแล้วยี่สิบเอ็ดธันวาคมเนี่ย
ชาวบ้านเขาบอกว่าอ้าวไหนนัดกันวันที่ยี่สิบนี่วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วอะ
ทำไมไม่มาตามนัดก็เลยให้หลานเนี่ยเอาแกงแพะไปให้ที่บ้าน
ก็เห็นในลาบนอนอยู่บนพื้นปรากฏว่าพอเข้าไปตรวจสอบดูคือเสียชีวิตแล้วนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะไปพูดคุยกับในเคลื่อนที่เป็นพี่ของในลาบผู้ตาย
พี่ก็บอกนะบอกว่าวันที่สิบเก้าเนี่ยมีคนมาบอกว่าให้ไปดูน้องชายจริง
แต่ตัวพี่ชายบอกว่าไม่ได้ไปดูเพราะว่าเมาอะเลยเผลอหลับไป
วันที่ยี่สิบเนี่ยเพื่อนบ้านด้วยกันนัดว่าจะกินแกงแพะสังสรรค์กัน
แต่เอ๊ะทำไมน้องชายไม่มาเลยยังฝากแกงแพะใส่ถุงให้ลูกชายมาให้กับในลาบน้องชายอยู่เลย
แล้วพอวันรุ่งขึ้นคือวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมค่ะ ลูกชายของในเคลื่อนเนี่ย
ก็เลยมาถามพ่อพ่อไปดูอาลาบหรือยัง
ตอนนั้นแหละเพิ่งนึกออกว่าเออมีคนมาบอกตั้งแต่วันที่สิบเก้าแล้วนี่
แต่ว่าฉันยังไม่ได้ไปดูน้องฉันเลยฉันเมาหลับไป
ปรากฏว่าไปดูก็รู้ว่าเสียชีวิตนะคะ
ใจมาอย่าง ไอ้อย่างค่อยป่าแก้ง ลูกยางนั้น ก็มาบอกแล้วอัน ผมว่าทุกไปลูกขอบตาผมไปเลยอิง เดี๋ยวมันเบลอ
ผมบอกถึงเห็นคิดว่า
รองถึงกับโคลูกเหยียกลูก
หลังจากที่คุยกับพี่ชายผู้ตายแล้วเนี่ยนะคะเราก็ไปสอบถาม
ก็บอกด้วยไม่คิดนะว่าสามีจะโดนยิงแบบนี้
สามีเป็นคนพิการหูหนวกตาบอดหนึ่งข้าง
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยสามีก็ไม่ได้ไปมีเรื่องมีราวกับใครอะค่ะ
รวมถึงบอกด้วยนะว่าสามีเป็นคนตั้งใจทำงานเป็นเสาหลักของครอบครัว
หาเงินจะส่งลูกสาวอะค่ะลูกสาวก็กำลังจะเรียนจบปริญญาตรีอีกไม่กี่เดือนแล้ว
ส่วนลูกชายเนี่ยก็เรียนอยู่ชั้นปสามยังวางแผนกันอยู่ด้วยกันเลยว่า
ถ้าเกิดว่าลูกสาวเรียนจบเดี๋ยวจะไปอยู่บ้านสวนด้วยกันตอนนี้ครอบครัวขาดเสาหลักนะคะ
ไม่เลย คือทุกเรื่องที่ว่าตั้งความว่างกันจบ หยุดตีเม็ดเลย หยุดตีเม็ดคือไม่โรย มีตำไรต่อไป เพราะว่ามันมันมันหยุดกัดกัดเกินเลยที่วาดป่าเป็นคือว่า หยุดหยุดกึบเลยนี่ ไม่โรยตำไรต่อไป มันตันเม็ดคือในในมองนี่คือคิดไม่ได้บอกว่าต่อไปโรยเดือนกันไปปั่นปลือข้ามคนไม่รู้กัน
โอเคเป็นเจ้ารักอยู่ตัวนั้นเกห้าเบียร์
คือตามานปลาไม้ลูกเรียนในจบ
ลูกสาวของนายลาบผู้ตายเนี่ยบอกว่าหมอระบุสาเหตุการเสียชีวิตของพ่อคือเสียชีวิตจากการถูกยิง
ผู้ใหญ่สานิททองเสมบอกว่าตอนแรกไม่รู้ว่าในลาบโดนยิง
อืมเพราะว่าหลานของคนตายก็มาแจ้งช่วงเย็นวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่แหละ
บอกว่าในลาบเสียชีวิตเพราะเป็นลม ซึ่งทางญาติก็คือฝั่งพี่ชายเนี่ยไม่ได้ติดใจสาเหตุการตาย
ก็มีการให้นำศพลงมาเพื่อที่จะประกอบพิธีทางศาสนาแต่คนที่ติดใจคือเมียของในลาบค่ะ
เพราะบอกว่ามันมีความผิดปกติตัวของในลาบเนี่ยมันมีเลือดออก
เลยอยากให้ส่งศพไปตรวจดูก่อนจนมารู้ไงว่าไม่ได้เสียชีวิตเพราะเป็นลม
แต่เสียชีวิตเพราะโดนยิงนะคะ
มีหลานของเขามาแจ้งผมว่า นายลาบหนูเจ็มได้เสียชีวิต
แล้วผมว่าเขาเสียชีวิตแบบไหนหลานก็บอกว่าเป็นลมเป็นลม
เขาไม่ใช่ติดใจอะไรแต่เขาอยากรู้ว่าเขาตายด้วยสาเหตุอะไร
ก็ได้โทรมาแจ้งผมว่าศพที่ตายตายด้วย ศพถูกยิง
ไม่ใช่เป็นลมในพื้นที่ของผมพื้นที่บ้านสระเขาเรียกพื้นที่บ้านสระมันมีคน
ฆ่ากันเยอะ ที่ผ่านมา ฆ่ากันบ่อย ทางด้านตำรวจภูธรจังหวัดตรังนะคะ
รวมถึงตำรวจภูทรบ้านหนองเอื้องก็มีการตามความคืบหน้าของคดีค่ะ
แล้วก็เรียกคนที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ
จะได้เร่งหาเบาะแสของคนร้ายซึ่งตำรวจก็มุ่งปมไปที่ความขัดแย้งส่วนตัวแล้วก็เรื่องที่ดิน
แต่ประเด็นอื่นก็ยังไม่ได้ตัดทิ้งนะคะ
คิดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนใกล้ชิดหรือว่าเป็นคนในพื้นที่ที่มาก่อเหตุค่ะ
แต่ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกเลยว่าโอ้โหพื้นที่บ้านผมเนี่ย ยิงตายกันเยอะ ค่ะ